รายการสดนะครับก็กินเวลามาสักครู่
แต่ว่าก็ทำให้เกิดความเคลียร์มากขึ้นแล้วกัน
กับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับ
ดังนั้นกลับมาร่วมชมร่วมเชียร์ฟุตบอลกันก่อน
กับยาโฮทัศนะของพี่เป็นไงบ้าง?

นะครับแน่นอนทั้งคู่เป็นต่อคู่ต่อสู้

ผลงานในลีกเริ่มไปบ้างแล้ว

นะครับมีการปลดโค้ชด้วย
อยู่ในช่วงที่การเล่นเนี่ยฟอร์มไม่ดี ค่ะ

ประเดิมโค้ดอย่างเป็นทางการ

กองกลางนี่แน่นเปรี้ยเลยได้ปกเกล้าอนันต์เข้ามาเสริมด้วย ค่ะ

เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้

ผมมองว่าชนบุรีเนี่ยน่าจะชนะร่างกุ้งสบาย

ยี่ห้อเขาบอกอยู่แล้วนี่มีนักเตะทีมชาติ สามสี่ คนนะครับ

อยู่ในทีมเขาค่อนข้างเล่นแรง

แต่เกมนัดเดียวผมเชื่อว่าชลบุรีชนะได้สัก สองศูนย์ ครับ

แล้วก็มีนักเตะมาเลเซียทีมชาติ

ก็ไม่ใช่งานง่ายแม้ว่าปีที่แล้วมาแพ้ให้กับ
บางกอกกราสแต่ว่าผมเชื่อว่า
ด้วยความที่ถึงแม้เมืองทอง

ให้เข้ากันนี่เป็นเกมแรกที่ทั้งหมดจะเล่น
ด้วยกันนะครับขณะเดียวกันเนี่ย

แต่ผมว่านัดนี้เมืองทองก็ยังเอาตัวรอด

ก็เชื่อว่ามีโอกาสทั้งสองทีมแหละ

คือส่วนใหญ่หลายปีหลังเนี่ยเราก็จะไปตก
แล้วปีหน้าอย่างชมบุรีเจอใครไปเจอเกาหลีหรือเจอ
ญี่ปุ่นนี่แหละ แต่ส่วนส่วนเมืองทองนี่รู้สึกจะจีนใช่ไหม แล้วก็ถึงจะมีออสเตรเลียใช่ไหมฮะ ถ้าผ่านไปได้ เจอไปเจอญี่ปุ่นนะก็เป็นงานหนัก เจอจีนนะทีม ครับ ลองดูนะครับ
ช่วยกันชมช่วยกันเชียร์สองทีมตัวแทนจากประเทศไทยครับ

เพราะว่ามีการชิงเข็มขัดแชมป์
มาแล้ว รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์

มีทีเด็ดมาฝากกับคุณเอกชัยค่ะ ครับ